คุณผู้ชมคะมาดูการเมืองในพม่ากันหน่อยนะคะ
สมาชิกสภาพม่าได้ทำงานวันแรกในวันนี้ค่ะ
โดยได้มีการเลือกประธานและรองประธานสภาล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้จ้องจับตาในเรื่องของการเลือกประธานาธิบดีพม่านะคะ
ที่จะมาทำหน้าที่แทนพลเอกเต็งเส่งซึ่งจะหมดวาระลงในปลายเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
พร้อมสมาชิกสภาชุดใหม่เดินทางเข้าร่วมประชุมนัดแรกในวันนี้นะคะ
ขึ้นมาทำหน้าที่ประธานสภาล่าง และนายทิคุณมยัตจากพรรคสหสามัคคีและการพัฒนา
นอกจากนี้สมาชิกสภายังมีหน้าที่ในการเลือกประธานาธิบดีคนใหม่
แทนที่พลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีพม่าที่กำลังจะหมดวาระในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้
จากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนปีที่แล้ว จนครองเสียงข้างมากในสภา
แต่ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนางองซานซูจีผู้นำพักขึ้นเป็นประธานาธิบดี
เนื่องจากเธอถูกจำกัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขในรัฐธรรมนูลปัจจุบัน
เช่นเดียวกับข้อกำหนดในรัฐธรรมนูลที่ระบุให้มีโคต้าจากกองทัพในสภา
และกองทัพก็ยังจะมีอำนาจในกระทรวงสำคัญของประเทศอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวการเมืองพม่าน่าจะมีความชัดเจนประมาณเดือนมีนาคมนี้
เพราะว่าซูจีเธอบอกว่าเอาล่ะเธออยู่เหนือประธานาธิบดีแล้วก็นำประเทศได้เป็นผู้หญิงที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ค่ะ